ไหนเราก็พูดถึงเรื่องของการทำสิ่งดีกันแล้ว
จะพาคุณผู้ชมไปดูสิ่งแปลกกันบ้าง
นี่ต้นไม้แปลกมาอีกแล้ว

ต้นไม้ที่ว่านี้ชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นต้นไม้ที่มีสองเพศ

เคยเห็นไหมคุณผู้ชมมันเป็นยังไงอะ

นี่ แปลกไหมคะ
ต้นไม้ที่มีลักษณะเหมือนเป็นสองต้น
แล้วก็โค้งงอมารวมเป็นต้นเดียวกัน

แล้วโอ้โหข้างล่างมันโอ้โห ยังไงเนี่ย มัน มัน

ยืนสูงสง่ายืนต้นแบบนี้ค่ะ
อยู่ภายในอุทยานแห่งชาติดอยภูนางตะวนสะอำเภอเชียงม่วงจังหวัดพยาว
ที่ว่ามันแปลกเนี่ยนะคุณผู้ชมก็คือว่าลักษณะของมันเนี่ย
เหมือนเป็นต้นไม้สองต้นที่เกิดอยู่ห่างกัน
แล้วสักหน่อยเนี่ยโตมาปุ๊บก็มาเชื่อมกันตรงกลาง
แล้วก็โตขึ้นไปเป็นต้นเดียวกันสูงกว่ายี่สิบห้าเมตรนะ
และที่น่าแปลกอีกอย่างหนึ่งคือพบว่าต้นสมพงศ์สองต้นนี้
มีลักษณะเหมือนเพศหญิงอีกต้นหนึ่งเหมือนเพศชาย
ชาวบ้านก็เลยเรียกกันว่าต้นสมพงษ์สองเพศ

เขาก็ต้องแบบดูตามความเป็นไปได้ตามข้อมูลที่เขามี
เขาบอกว่าต้นไม้นี้มีอายุกว่าร้อยปีแล้วนะคะ
และนอกจากเรื่องของความแปลกแล้วนั้น
ชาวบ้านยังเชื่อกันอีกว่าต้นสมพงษ์สองเพศนี้
ถ้าหากว่าใครได้เดินทางมาลอดหรือว่ามาสัมผัสลำต้น
พร้อมทั้งขอพรแล้วจะสมปรารถนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม
เท่านั้นยังไม่พอค่ะคุณผู้ชมคุณใบตองฟังไว้ด้วย
ถ้าใครไม่มีคู่มาลอดใต้ต้นไม้นี้อาจจะสมหวังก็เป็นได้ ไปได้เลย
เดี๋ยวสิอ่านให้อ่านข่าวทำรายการให้จบก่อน
งั้นไปฟังเขาดูค่ะว่าจริงหรือเปล่า
อยากเมื่อใครที่มีคู่มีแล้วมีอีกนะ มีอีก

เฮ้ยเดี๋ยวนะ ใครที่มีคู่มีแล้วมีอีกอะดิฉันรู้แล้วดิฉันไปคนเดียวไม่ได้ต้องชวนคุณชิสาไปด้วย คุณ เอาไงดี ฉันจะได้มีอีกเหรอคะ ค่ะไปแล้วก็ไปอีก
ค่ะของแปลกไม่เคยเห็น จริงไม่จริงก็ไม่รู้

แต่ที่แน่คือมันแปลกไหมล่ะต้นไม้สองต้น

ก็คงเป็นเรื่องของความคิดที่ดี

เป็นวาสนาที่ดีก็มากกว่า